เตรียมที่จะลงแข่งขันนัดแรก แปด มกราคมอย่างที่บอกไปนะครับ
แต่ก็มีการพูดคุยถึงเรื่องของสัญญาอากิระนิชิโน
จริงมีข่าวว่าจะต่อสัญญาตั้งแต่ก่อนไปซีเกมนะครับ
เรื่องนี้ก็เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ
มีข่าวว่าจะต่อสัญญาเพิ่มอีกสองปีนะคะ
ณตอนนี้สัญญาฉบับใหม่ยังเป็นแค่การเจรจาเบื้องต้น
จะมีการเข้าไปพูดคุยอย่างเป็นทางการอีกครั้งกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะ まあ、正確にはあの最終的な契約にはあのまだできていないので、まあ、近い中で、えー、正確に、えー、契約ができたらいいなとは思って。
ส่วนปัญหาตำแหน่งแบ็กซ้ายหลังจากที่เควินดีรมรำแล้วก็จตุรพัฒน์สัตย์ธรรมนะครับมีอาการบาดเจ็บ

แค่คนเดียวก็คือธิตาธรอักษรศรี
จากปัญหานี้นะครับนิชิโนะได้กล่าวถึงวิธีการแก้ไขว่าเขาได้ลองใช้สรวิทย์พานทอง แล้วก็อิรฟานดอเลาะ
ไปเล่นในตำแหน่งแบ็คซ้ายในช่วงการฝึกซ้อมร่วมกับธิตาธรอักษรศรีนะครับ
ทั้งสามคนก็ทำผลงานได้ดีก่อนที่จะประเมินกันอีกครั้ง
ว่าใครที่จะเหมาะลงสนามเป็นตัวจริงในแมตช์แรกที่จะเจอกับบาเลนวันที่ แปด มกราคมนี้ครับ
ซึ่งทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามก็ยังมีเกมอุ่นเครื่องอีกหนึ่งเกมในวันนี้
จะเจอกับซาอุดีอาราเบียก็จะลองดูระบบนั่นแหละ
ซึ่งอากิรานิชิโนก็เปิดเผยนะคะว่าแม้ว่าศักยภาพของทีมชาติซาอุดิอาระเบียกับบาเรนจะแตกต่างกัน
แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่จะได้อุ่นเครื่องกับทีมจากตะวันออกกลาง
เพื่อจำลองการเล่นกับคู่แข่งที่มีรูปร่างที่ค่อนข้างจะสูงใหญ่เหมือนกันค่ะ
นัดแรกไทยเจอกับบาเลนแปดมกราคม
ต่อด้วยทีมชาติออสเตรเลียนะครับ สิบเอ็ด มกราคม
และปิดท้ายรอบแบ่งกลุ่มด้วยการเจอกับทีมชาติอีรักษ์นะครับ สิบสี่ มกราคม
ทั้งสามนัดแข่งเวลาเดียวกันนะครับ
ก็คือ ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีแล้วก็ที่สนามแห่งเดียวกัน
ราชมังคลากีฬาสถานครับ